ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าตอนช่วยออกมาเนี่ยมันมีกระแสข่าวออกมาว่าต้องให้แบบยาสลบเลยไหม
ตอนช่วยออกมาคือทั้งสิบสามคนเขามีสติสัมปชัญญะดีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ค่ะคุณอรัชพรกับคุณพลอยสจีตอนนี้พร้อมที่จะรายงานสดแล้วนะคะคืออยู่ในพื้นที่แล้วก็ไปถามเรื่องนี้มาให้เรา
หาคำตอบมาให้เราเชิญคุณอรัชพรพลอยสจีเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันและคุณอรัชพรนะคะก็ยังคงอยู่ที่อบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าหลายคนนะคะคงสงสัยนะคะเกี่ยวกับประเด็นการนำน้องๆนะคะออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ที่แถลงนะคะหน่วยซิลได้มีการนำภาพมาเปิดเผยนะคะว่าเห็นน้องๆนะคะนำขึ้นเปลสนามนะคะเพื่อที่จะมายังที่โรงพยาบาลสนามค่ะ
ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้หลายคนนั้นข้องใจว่าการนำน้องๆออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นใช้วิธีไหนนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะบอกจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับวิธีนี้นะคะ
แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าแผนนะคะของหน่วยซีลแล้วก็คนที่ทำงานนักดำน้ำบริเวณนั้นนะคะได้มีอยู่สองแผนด้วยกันค่ะ
แผนแรกนะคะที่เขาคิดไว้ค่ะ ก็คือจะมีการนำน้องๆนะคะ ให้น้องๆค่ะใส่ full face mask นะคะ มีการสอนดำน้ำนะคะ
ซึ่งนั่นนะคะท่านผบเหตุการณ์เองค่ะท่านก็บอกว่าจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนด้วยกันนะคะกว่าจะนำน้องๆออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้
เนื่องจากว่าที่นั่นนะคะมีสภาพน้ำที่เชี่ยวกรากนะคะนั่นก็จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยเกิดอันตรายแล้วก็ไม่ปลอดภัยได้ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวน้องๆเองนะคะ
ส่วนแบบที่สองค่ะก็คือวิธีนะคะที่ใช้นักดำน้ำสองคนค่ะประกบน้องๆนะคะทั้งสอง สองด้านนะคะทั้งหน้าทั้งหลังค่ะแล้วก็นำน้องๆออกมานะคะ
ซึ่งที่แน่นอนแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้เลือกใช้วิธีนี้ในการนำน้องๆออกมานะคะสำหรับภารกิจสามวันที่ผ่านมาแล้วก็สามารถนำน้องๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะพี่มิ้น
โดยสาเหตุที่เลือกใช้แผนที่สองเนี่ยนะคะก็เป็นด้วยการบีบบังคับของปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในถ้ำคือมีการแถลงออกมาจากทีมผู้บัญชาการสอรแล้วนะคะว่าระดับออกซิเจนเนี่ยลดลงมาเหลือที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากว่าลดต่ำกว่านี้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะเป็นอันตรายทั้งน้องๆแล้วก็ทีมซีลรวม

จะพาน้องออกมาเอง พอขึ้นถึงโถงสามปุ๊บ ทุกคนก็จะจับน้องๆเนี่ยห่มผ้าห่มฉุกเฉินสีเงินเงินที่เราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้ว พาน้องๆขึ้นเปลสนาม แล้วก็ให้ทีมสนับสนุนที่รออยู่ที่โถงสามเนี่ยแบกน้องๆออกมาจากที่เราเห็นในภาพที่ทีมผู้บัญชาการสอรแถลงเอาไว้ พาไปยังโรงพยาบาลสนาม แล้วก็พาน้องๆขึ้น
พลังงานน้องๆนะคะไม่ให้เดินนะคะไม่ให้เดิน
มาเองเนื่องจากว่าน้องๆเนี่ยอาจจะมีร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ
จึงได้มีการใช้นะคะเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายค่ะ
ในการ ขนน้องนะคะ
ซึ่งนั่นนะคะก็แปลว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเซฟนะคะน้องๆค่ะให้มีร่างกายปลอดภัย
แล้วก็ให้แข็งแรงที่สุดจนกว่าจะถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
นั่นคือแปลว่า ภารกิจส่งกลับเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วค่ะ

ทุกคนสามารถพูดได้แล้วก็ยังคงตื่นตัวอยู่นะคะ

พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยซิลกันเลยค่ะ

แต่ว่าน้องไม่ต้องไม่ต้องตีเท้าอะไม่ต้องเคลื่อนไหว
ก็มีนักดำน้ำต่างชาติเนี่ยสองต่อหนึ่ง
สองคนต่อหนึ่งคนก็พาไปพาไปเรื่อยแหละ
ลากลากไป ถูกต้องถูกต้อง แค่นอนหายใจเฉยๆนักดำน้ำจะพาน้องออกมาเอง

ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่หมอ
ค่ะและนี่นะคะก็คือคำยืนยันทั้งหมดนะคะ

ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ภารกิจนะคะของการลำเลียงน้องๆออกมา

เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะที่เขาบอกค่ะ

หน่วยซิลมากที่สุดค่ะแต่พลอยเชื่อนะคะ
ว่าตอนนี้นะคะคนทั้งโลกนะคะ

รวมถึงคนที่ทำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งนะคะน้องทุกคน
มีสติดีตั้งแต่เนินนมสาว
ไปจนถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ให้อำนาจการตัดสินใจนี้กับนักประดาน้ำชาวต่างชาติตัดสิน

บทเรียนครั้งสำคัญ ไม่ใช่เป็นแค่การถอดบทเรียนของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเพียงอย่างเดียว แต่คือการถอดบทเรียนของทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนและทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายบกฝ่ายน้ำฝ่ายอากาศ ที่จะต้องมีการถอดบทเรียนกัน แล้วก็เรียนรู้กันจากเหตุการณ์ครั้งนี้รวมถึงทั่วโลกที่จะได้เรียนรู้จาก case study หรือว่าเหตุการณ์ตัวอย่างที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี้
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะก็เห็นว่าจะมีการวางแผนนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูค่ะถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะมากไปกว่านั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะจะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ค่ะที่จารึกไว้นะคะที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ด้วยค่ะ
ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ คุณพลอยสจีริทธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณอรัชพรคุณพลอยสจีและทีมข่าวด้วยนะคะ
ก็ไปอยู่ใกล้ท่านผอบอเลยยื่นไมค์ถาม
ก็ชัดนะท่านก็บอกแบบที่ท่านเล่าให้ฟังนั่นแหละ

ก็เอาเป็นว่าทุกคนปลอดภัยนะครับภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะครับ